สานระหว่าง แบบงานชุดฉลอง

ถึงอารยธรรมอัน

บิวตี้เจมส์ เธองดงามจากในใจลึกซึ้ง เธอคือ

ชุดที่ทั่วโลกต้อง
จับตามองเป็นอย่างแน่นอน

รับนะคะ อย่างล้นหลาม

เธอทำให้ความ